มาดูเหตุประทึกที่เกิดขึ้นและหลายคนมองว่าโอ้โห
คนขับรอดออกมาอย่างปฏิหารได้ยังไง
ใช่เหตุการณ์นี้มันเป็นรถบรรทุกสิบแปดล้อคุณผู้ชม
แล้วช่วงคอนเทนเนอร์คือรถเขาเบรกแตก
คอนเทนเนอร์มันก็คว่ำมาทับรถสองคัน
คันนึงเนี่ยมีผู้ใหญ่อยู่คนมีเด็กอยู่อีกสอง

คือทั้งสี่ชีวิตของสองคันนี่หนีตายออกมาได้
เดี๋ยวต้องไปดูค่ะเพราะว่ามีจังหวะที่
ในรถคันที่มีเด็กอยู่ด้วย เนี่ยนะครับ

แล้วเขาก็ต้องช่วยกันนำตัวเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่อีกคนนึงออกมา

เนี่ยบี้แบนไปครึ่งคันเลยนะครับ
คนขับเนี่ยเพราะว่าอยู่ในส่วนที่ตู้คอนเทนเนอร์มันทับพอดิบพอดี
คือข้างหน้ารถเลยตรงกระโปรงหน้าตรงห้องเครื่อง
ส่วนอีกคันนึงสีน้ำเงินนี่ก็โดนตรงคนขับเลยนะคะ
คือโดนไปครึ่งคันเลยแบนไปครึ่งเลยนะฮะ

น้ำหนักมันไม่เบาอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม

ครับ

ลเมืองดีเข้าไปช่วยแล้วคุณผู้ชมได้ยินเสียงเด็กใช่ไหม
เด็กที่เขาออกมาได้ก่อนเขาก็ตะโกนไง
ว่าให้ช่วยพ่อออกมาจากรถให้หน่อย
เด็กก็เป็นห่วงพ่อค่ะแล้วคนก็มาช่วยกันงัดประตู
ทีนี้กู้ภัยก็มาช่วยเหลือแล้วก็นำตัวคุณพ่อออกมาจากซากรถได้นะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ บริเวณ หน้า ร้านตู้คอนเทนเนอร์อยู่ใกล้กับสี่แยกเก้ากิโล ครับ
ที่ถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์ตำบลสุรศักดิ์ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเมื่อวานช่วงเย็นๆนะคะ
ซึ่งรถ สิบแปด ล้ออีซูซุเนี่ยนะเขาเสียหลักเขาเบรกแตกแล้วก็พลิกตะแคง
ทะเบียนของรถสีขาวคันนี้ เก้า กไก่ ททแปดแปดเก้าสี่ กรุงเทพมหานคร
แล้วคุณผู้ชมดูสิคะหลังคาเนี่ยมันยุบลงไปตอนนั้นเนี่ยพอทับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปตรวจสอบข้างในก่อนเลยคือพอหลังคามันยุบลงมา
เห็นว่ามีคนอยู่ข้างในสามคนมีผู้ใหญ่คนนึงคือนายณเดชน์วรกมลเดช
อายุสี่สิบสามปีผู้เป็นพ่อ แล้วยังมีเด็กชายอยู่อีกสองคน
คนหนึ่งเก้าขวบคนหนึ่งสิบเอ็ดขวบ ได้รับบาดเจ็บนะคะ
เพราะว่ามันถูกตู้คอนเทนเนอร์มาทับแล้ว ตู้คอนเทนเนอร์ มันมีน้ำหนักนะยี่สิบห้าตันครับ
ทีนี้ก็เลยต้องช่วยเหลือน้องก่อนพยายามบอกเด็กให้แบบใจเย็น
มันมีช่องที่พอจะมุดจะลอดออกมาได้
ออกมาได้ก่อนสองคนเหลือแต่คุณพ่อคุณพ่อเนี่ยติดอยู่ในซากรถทีนี้กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาก็เลยต้องไปช่วยเหลือ
เอาอุปกรณ์ตัดทางแล้วก็เอารถยกขนาดเล็ก
สองคันมาช่วยยกตัวรถบรรทุก
เพื่อช่วยเหลือพ่อออกมาได้สำเร็จ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลโอ้โหเนี่ยวินาทีนี้
ตอนที่เข้าไปช่วยทุกคนก็ลุ้นมากเลยนะคะครับนี่คันนึงแล้วนะนี่อุ้ย
จังหวะนี้คุณสืบสกุลดูเห็นไหมเขาก็ยังสื่อสารกับพ่อ
ตอนเอาพ่อออกมานี่ก็คือรีบขึ้นเปรย์ส่งโรงพยาบาลเลย
ทีนี้อีกคันนึงที่โดนทับเหมือนกันก็คือรถกระบะเชฟโรเล็ตสีน้ำเงิน
ดูรถคันสีน้ำเงินนะคะทะเบียนหนึ่งทพฮนกฮูกสองศูนย์ห้ากรุงเทพมหานคร
คันกระบะสีน้ำเงินเนี่ยนะมีนายประนมยืนโยงเป็นช่างซ่อมรถ
อายุสี่สิบสามปีเนี่ยขับรถ คือตอนที่เขาเห็นว่าตู้คอนเทนเนอร์มันกำลังจะเทลงมาเนี่ย
ตัวเขาอยู่ตรงที่คนขับแล้วพยายามเบี่ยงมาอยู่ฝั่งข้างคนขับก่อนนะ
แล้วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือ
เขาก็ถึงจะออกมาจากรถคันนี้ได้อะ เออแล้วตัวเขาก็เชื่อว่าเป็นบารมีของพระครูสันตะจิตภาจิตภากร
เจ้าอาวาสวัดประชุมศึกษาที่พังงานะคะเพราะว่าเขาก็บูชาเอาไว้หน้ารถ
ก็เลยช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยแต่ดูสภาพแล้วเนี่ย มันไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
โดยคนขับรถบรรทุกก็คือนายวินัยมงคลกิจดำรงอายุ หกสิบเจ็ด ปีเขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ขับรถมาจากสมุทรสาคร
จะมาที่ลานตู้คอนเทนเนอร์ตรงจุดเกิดเหตุนี่แหละ
แต่ว่ารถเขาเนี่ยเบรกแตกก็เลยตัดสินใจ
คือถ้าเกิดว่าผมพุ่งตรงมาเนี่ยนะ คือมันต้องชนอีกเยอะแน่เลย
เลยตัดสินใจหักหลบบนถนนสายนี้
แล้วรถก็เลยไปเสียหลักไปทับรถเชฟทั้งสองคัน

คือเขาบอกว่าที่เขาหักหลบเนี่ยเพราะว่ากลัวไม่งั้นจะไปชนรถจักรยานยนต์
ขับขี่อยู่แถวนั้นนะครับแล้วก็รถยนต์ที่จอดติดไฟแดงอยู่

มันก็เลยพุ่งท้ายหัวรถบรรทุกแล้วก็เสียหลักพลิกคว่ำดังกล่าวนะฮะ

สรุปกันอีกสักนิดหนึ่งนะฮะรถบรรทุกคันที่เป็นต้นเหตุเนี่ยนะฮะ
เลขทะเบียน เจ็ดห้าสี่ศูนย์แปดห้า ตัวพ่วงเนี่ยเลข หกหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสอง นะฮะ
ส่วนเชฟโรเล็ตที่เป็นคันสีขาวเก้ากไก่ทท
แล้วก็รถกระบะเชฟโรเลสสีน้ำเงินอีกคันหนึ่งทะเบียนหนึ่งทพ
เท่าฮอนกฮูกสองศูนย์ห้าเพราะเดี๋ยว
คุณผู้ชมจะถามว่าเลขอะไรนะทำไมเขาถึงรอดมาได้
หากคุณผู้ชมจำได้นะถ้าย้อนไปปีหกหนึ่งจำได้ไหมครับ
พฤษภาคมก็เกิดเหตุลักษณะคล้ายแบบนี้
ตัวพ่วงของรถบรรทุกซึ่งเป็นตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะครับ
หนัก สี่สิบหก ตันหรือ สี่หมื่นหกพัน กว่ากิโลบรรทุกกากถั่วเหลืองมา
แล้วก็ไปทับรถของนายวรวุฒิอยู่ญาติมาก
จนรถคันนั้นบี้แบนเลยนะฮะแต่ว่านายวรยุทธ์เนี่ยวรวุฒิเนี่ย
รอดชีวิตมาได้หลายคนเลยบอกโอ้โหเหมือนเหตุการณ์ครั้งก่อนเลย
เมื่อปีหกหนึ่งคราวนี้มาเกิดขึ้นอีกครั้งแล้วก็รอดชีวิตอย่างปฏิหารอีกนะครับ
โอ้เห็นแบบนี้เดี๋ยวตำรวจบอกว่าต้องไปสอบสวน
แล้วก็ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดถึงจุดที่เกิดอุบัติเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ